สวัสดีครับพรุ่งนี้เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับ
พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ฝนทั่วไทยนะครับเป็นห่วงระยะเวลาที่เราจะเรียกว่าฝนทิ้งช่วงนะครับ
ก็คือฝนจะตกน้อยกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะว่าตอนนี้เองแนวฝนตกหลักไปอยู่เหนือเมืองไทยของเราแล้วนะครับ
แต่ก็มีบางพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนอยู่บ้างภาพรวมตลอดสัปดาห์นี้เป็นยังไงมาดูกราฟิกนี้นะครับ
เป็นกราฟิกคาดการณ์ฝนตลอดทั้งสัปดาห์ให้คุณผู้ชมดูพื้นที่สีเขียวนะครับคือสีชมพูนะครับคือพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝน
ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับแนวฝนจะไปอยู่บริเวณเหนือเมืองไทยนะครับแถวจีนซะส่วนใหญ่ใครไปบริเวณดังกล่าวก็ระวังกันหน่อยนะครับ
นี่นะครับไปอยู่ข้างบนนะครับแต่ว่าเมืองไทยของเราครับก็มีกลุ่มฝนจากพม่าครับ
พัดเข้ามาในช่วงบ่ายเย็นอยู่บ้างนะครับดังนั้นภาคเหนือภาคอีสานก็ยังคงต้องระวังอยู่
ส่วนตอนกลางประเทศไทยก็เป็นฝนที่เกิดจากลมมรสุมหอบเอาความชื้นเข้ามาสะสมการกลายเป็นกลุ่มเมฆ
ก็สามารถที่จะทำให้เกิดเป็นฝนตกได้เช่นเดียวกันแต่ก็จะตกน้อยแล้วก็ตกชุกน้อยกว่าช่วงที่ผ่านมา
ภาพรวมฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปเป็นยังไงกันบ้างนะครับมาเริ่มต้นตอนบนประเทศไทยภาคเหนือครับ
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่แล้วก็มีตกหนักบางแห่งด้วยนะครับ
อุณหภูมิ ยี่สิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ส่วนอีสานครับโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่นะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาครับสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียต
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับโอกาสการเกิดฝนก็เท่ากับภาคอีสานนะครับ
ละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ต่ำสุด ยี่สิบสี่ สูงสุด สามสิบเจ็ด องศาก็ร้อนหน่อยนะครับในช่วงกลางวัน
ส่วนในบริเวณภาคตะวันออกนะครับโอกาสการเกิดฝนลดลงนะครับร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่คลื่นนั้นก็สูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียตนะครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีเลยนะครับสำหรับการท่องเที่ยว
ฝนนั้นร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่เท่านั้นคลื่นอยู่ที่ประมาณหนึ่งถึงสองเมตรนะครับ
อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบหก องศาครับ
ส่วนในบริเวณฝั่งอันดามันก็ยังคงต้องระวังฝนโดยเฉพาะตอนกลางนะครับร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
คลื่นสูงประมาณสองเมตรจุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียต
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลโอกาสการเกิดฝนยังอยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่ก็เน้นเป็นช่วงบ่ายแก่นะครับต่อเนื่องไปจนถึงช่วงหัวค่ำ
อุณหภูมิ ยี่สิบหก องศาสูงสุด สามสิบหก องศาก็ค่อนข้างที่จะร้อนเลยทีเดียว

และนี่คือสภาพอากาศสถานการณ์ฝนอุณหภูมิที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ